ยังคงอยู่กันที่พื้นที่ภาคใต้โดยเฉพาะที่นครศรีธรรมราชนะคะ
เพราะว่าตอนนี้ชาวบ้านที่อำเภอปากพนังเตรียมพร้อมที่จะต้องรับมือกับมวลน้ำก้อนใหญ่
ที่จะไหลมาจากอำเภอชะอวดค่ะตอนนี้ระดับน้ำยังคงเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องนะคะ
เราไปติดตามจากรายงานของคุณนันทพรธวระ ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานมาจากนครศรีธรรมราชค่ะ สถานการณ์น้ำท่วมในภาคใต้ยังอยู่ในขั้นวิกฤตค่ะ
โดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอปากพนังทีมข่าวได้ลงไปสำรวจ
พบว่าชาวบ้านที่นั่นนะคะวันนี้ได้เตรียมขนของขึ้นที่สูง
เพื่อเตรียมรับมือกับมวลน้ำก้อนใหญ่ที่จะไหลมาจากอำเภอชะอวด
ก่อนที่จะลงสู่ทะเลอ่าวไทยค่ะ ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ลงพื้นที่
สำรวจเส้นทางน้ำท่วมตั้งแต่อำเภอหัวไซอำเภอเชียนใหญ่และอำเภอปากพนัง
พบว่าเส้นทางหัวไสชะอวดยังคงมีน้ำท่วมสูงเกินห้าสิบ
เซนติเมตรชาวบ้านบอกว่าวันนี้ระดับน้ำลดลงบ้างแล้ว
แต่รถเล็กยังไม่สามารถขับผ่านได้โดยเฉพาะเส้นทางเข้าอำเภอปากพนัง
พบว่าตลอดสองข้างทางเต็มไปด้วยมวลน้ำที่ไหลมาจากอำเภอชะอวด
บางจุดทะลักเข้ามาบนถนนสาย สี่ศูนย์หนึ่งสาม นครศรีธรรมราชปากพนัง
เช่นที่ชุมชนบ้านบางสะหมู่เก้าตำบลคองกระบือ
ซึ่งมีบ้านเรือนเกือบสามร้อยหลังขณะนี้ถูกน้ำท่วมทั้งหมด
โดยวันนี้พบว่าระดับน้ำเริ่มสูงขึ้นจากเมื่อวานเกือบหนึ่งเมตร
ชาวบ้านเร่งช่วยกันขนย้ายข้าวของขึ้นที่สูงบางครอบครัวต้องพายเรือออกมาซื้อหาข้าวสารอาหารแห้งและน้ำดื่ม
กักตุนไว้หากเกิดเหตุฉุกเฉิน แม้บ้านบางหลังจะถมพื้นสูงขึ้นเกือบหนึ่งเมตร
แต่กลับยังสูงไม่พ้นน้ำที่ไหลจากหลายพื้นที่มาสมทบ
จึงทำได้เพียงติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพื่อระบายน้ำออกจากบ้าน แต่สิ่งที่กังวลคือผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียงที่อาจต้องเคลื่อนย้ายหากเกิดเหตุมวลน้ำก้อนใหญ่ไหลเข้ามาในบ้านกระทันหัน
คือคือทางพี่นะคะเตรียมเตรียมกั้นประตูหน้าบ้านเตรียมกระสอบทรายนะคะเตรียมดินน้ำมันที่จะอุดประตูไว้เพราะว่าครั้งก่อนพี่ทำแล้วมันก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ
แต่มาครั้งนี้พี่ก็คิดว่าน่าจะผ่านไปได้ด้วยดีแล้วมีมีชาวบ้านเขาจะบอกว่าหนักกว่าเดิมหนักกว่าเดิมซึ่งพี่ก็ภาวนาว่าไม่อยากให้หนักกว่าเดิม
เมื่อวานนั้นน้ำน้อยว่านี่ลูกแต่ว่าวันนี้น้ำเยอะขึ้นว่าแล้วน้ำจะมาแรงว่าลูกน้ำมาเร็ว
จากการสอบถามชาวบ้านบอกว่าตั้งแต่มีการซ่อมแซมยกระดับพื้นถนนสายนครศรีธรรมราชปากพนังให้สูงขึ้นจึงเหมือนไปเพิ่มคันกั้นมวลน้ำทำให้การระบายน้ำไหลลงสู่ทะเลอ่าวไทยช้าลง
นอกจากนี้ที่บริเวณฐานปฏิบัติการดันน้ำในคลองชะอวดแพรกเมืองอำเภอหัวไซเครื่องผลักดันน้ำจากกองทัพเรือจำนวนสามสิบลำจะเริ่มทำการสูบน้ำและผลักดันน้ำในพื้นที่อำเภอปากพนังในวันพรุ่งนี้ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาเพื่อพร่องน้ำออกก่อนที่มวลน้ำดังกล่าวจะลงมาสมทบเพื่อลดความ
ซึ่งเป็นหนึ่งตำบลนะคะที่ประสบกับปัญหาน้ำท่วมเข้าขั้นวิกฤตค่ะ
แม้ว่าขนาดนี้จะผ่านไปหลายวันแล้วแต่ระดับน้ำในชุมชนแห่งนี้ยังคงท่วมสูงเกือบสามเมตร
และมีชาวบ้านอีกกว่าสามร้อยหลังคาเรือนนะคะที่ยังคงต้องการความช่วยเหลือ
โดยขนาดนี้ค่ะแม้ว่าจะดึกขนาดไหนแต่ชาวบ้านก็คงนำเรือ
เพื่อมารอรับข้าวสารอาหารแห้งที่มีผู้คนภายนอกนำมาแจกนั่นเองค่ะ
และทั้งหมดนี้คือความเดือดร้อนของชาวบ้านในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
นันทพรธวระทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากจังหวัดนครศรีธรรมราช